ไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เป็นเรื่องน่าละเหี่ยใจในวงการศาสนาอีกแล้วนะคะ
อดีตเจ้าอาวาสไปตุ๋ยเด็กค่ะ
เด็กชายคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ตำรวจสามารถจับกลุ่มคนที่ก่อเหตุได้แล้วแล้วก็จับศึกเป็นที่เรียบร้อย
เด็กที่ตกเป็นเหยื่อเด็กที่โดนตุ๋ยขออนุญาตพูดแบบนี้

ก่อนหน้านี้แต่ว่าอันนี้เป็นเคสล่าสุดนะคะ
แต่เอาล่ะล่าสุดตำรวจภูทรหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ก็ควบคุมตัวนายคนนี้มีชื่อว่านายพันศักดิ์แสนคำวังอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นอดีตพระพันธ์ศักดิ์ถิตศรีโลอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีวารีสถานหรือวัดน้ำโท่ง
มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว
และป้องกันปรับรามการค้ามนุษย์ตำรวจภูทรภาคห้า
เข้าไปจับกลุ่มนายพันศักดิ์คนนี้ตามหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่
ในคดีความผิดฐานกระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชม
ผู้ปกครองพาเด็กผู้เสียหายเป็นเด็กชายนะอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปร้องกับตำรวจภูทรภาคห้าบอกว่า
อดีตพระพันธ์ศักดิ์คนนี้เนี่ย ชักชวนให้สิ่งตอบแทนเป็นเงิน ค่ะ
หรือว่าสิ่งของเพื่อแลกกับการมีเพศสัมพันธ์กับเด็กชาย
ตำรวจเขาก็เลยทำการสืบสวนสอบสวนจนได้หลักฐาน
แล้วที่สุดก็ไปขอสารอนุมัติออกหมายจับนายพันศักดิ์ค่ะ
จากนั้นตำรวจเขาก็นำกำลังพร้อมกับหมายสารไปจับกลุ่มจับกลุ่มตัวได้
ในงานเลยนะงานถวายสลากพัดของวัดค่ะ
นายพันศักดิ์รับค่ะว่าเป็นบุคคลตามหมายจับจริง
ตำรวจเขาก็เลยนำตัวให้เจ้าคณะอำเภอหางดง
ศึกออกจากการเป็นพระแล้วก็ควบคุมตัว
ให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีทันที
อกจากนี้ยังยึดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และโทรศัพท์มือถือ
ไปตรวจสอบด้วยว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่า
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ยังพบว่าคดีนี้ยังมีผู้เสียหายมากกว่าสิบราย
ซึ่งจะทำการสอบสวนขยายผลอย่างละเอียด
ดำเนินคดีกับเจ้าอาวาสรูปนี้
ถ้าเกิดว่ามีผู้ต้องหาเยอะก็ความผิดเป็นรายกระทงไปนะ